เออนี่ไงลุงสนำจอดอุ้ยจอดให้ข้างหน้าแบบนี้แหละ โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับเรา
สุภาษามาแล้วค่ะ โอ้ย
วันนี้เครียดมากเลยนะคะจะต้องมาโรงรับจำนำ
ไม่อยากให้ใครเห็นเลยอะพยายามพรางตัวใส่ชุดเบามาแล้วนะ
คาดว่าคนไม่เห็นหรอกเนอะในช่วงนี้ค่ะ
ใกล้จะเปิดเทอมแล้วลูกหลานต้องใช้เงินเสื้อซื้อไปแล้ว
กระโปรงยังไม่ได้ซื้อเลยเดี๋ยวเอาครกมาจำนำนะตอนบ่าย
พาหลานลูกไปซื้อกระโปรงค่ะ
แต่คุณผู้ชมเปิดเทอมวันพรุ่งนี้นอกจากจะเป็นห่วงเรื่องเงินแล้ว
เป็นห่วงเรื่องของสภาพอากาศด้วยเถอะ
การเดินทางจะต้องมีการวางแผนเพราะฝนกลับมาหนักถึงหนักมาก
เอาเน้นที่พื้นที่ไหนดูจากภาพถ่ายดาวเทียมนะ
ช่วงเวลานี้ตีห้าสี่สิบหกนาทีเนี่ย
ภาคอีสานตอนบนแถวแถวเลยบึงกาฬหนองคายค่ะ
ลักษณะกลุ่มฝนมันจะเป็นสีเหลืองส้มก็คือตกหนักตกนานได้
และหลังจากนี้ไปโอ้โห มากันทุกพื้นที่ค่ะ
เน้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ปัจจัยในการเกิดฝนจากวันนี้ไปนะคะ
แบ่งเป็นแบบนี้ตอนบนของประเทศค่ะ

ตอนบนของประเทศค่ะจะเกิดจากปัจจัยที่ลมหนาวมาจากประเทศจีน
เขากลับมาอีกแล้วมาเจอความชื้นในประเทศไทย

ยอมความกดอากาศต่ำหรือว่ายอมฝนที่เกิดขึ้นในอ่าวตังเกีย
เกิดการรวมตัวกันทำให้มีฝนในภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
และจะเป็นฝนฝนฟ้าขนองฝนตกหนักตกนาน
ส่วนภาคกลางจนถึงภาคใต้นี่เป็นลมมรสุมนะคะ

ก็ทำให้เกิดฝนได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทย

วันนี้ค่ะตอนเช้าฝนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่

แต่พอหลังเที่ยงเท่านั้นแหละ
ภาคอีสานแน่นเลยนะคะ
อีสานมาทั้งภาคเลยและคาบเกี่ยวลงไปจนถึงภาคตะวันออก
ตกไปแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะและจะเห็นว่าภาคเหนือก็เริ่มมา
นะช่วงบ่ายค่ำนะคะประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
และลากยาวไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลย ฝนพอฝนมาคลื่นมันก็ต้องตามมาค่ะ
ฝั่งอันดามันคลื่นยังสูงอยู่เหมือนเดิมเลยอะ
เน้นจังหวัดการท่องเที่ยวนะคะกระบี่พังงาภูเก็ต
อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่การขึ้นเรือไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างระมัดระวัง
ส่วนอุณหภูมิแม้ว่าวันนี้มีฝนจุดอื่นที่เป็นสีเหลือง
น่าเป็นห่วงอากาศสบายนอนไม่ต้องออกไปไหน
แต่จุดที่มีสีแดงเข้ม
พิษนุโลกนครสวรรค์สุพรรณบุรีชัยนาฏลบบุรี
นี่คือจุดที่อากาศจะร้อนตับแตกเลยนะคะ
เพราะว่าสีถึงขั้นเป็นสีแดงเข้ม

คุณผู้ชมค่ะนับจากวันนี้เป็นต้นไปภาคอีสานตอนบนเนี่ย
เขาบอกว่าฝนมันจะตกหนักตกแรงและมีลมด้วย